ต่อที่เหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังไปฉลองวันเกิด

คุณผู้ชมมีภาพของกล้องหน้ารถที่เขาขับตามมาแล้วบันทึกภาพเอาไว้ได้
คุณผู้ชมดูภาพนี้มีรถจักรยานยนต์คันนี้เขาขี่ขี่มาเห็นไหมกระบะมาป๊าดนี่เลยฮะ
เบียดไฟลุกเลยแล้วรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ฉลับไปชนกับรถเก๋งของผู้หญิงที่ผมบอกไปว่าเขาไปฉลองวันเกิดอยู่
ซึ่งรถเก่งคันนี้จอดอยู่ที่อู่รอซ่อม
สุดท้ายนะไอ้กระบะคันต้นเหตุต้นเรื่องเนี่ยมันหลบหนีไป
ตอนนี้ยังตามมารับผิดชอบไม่ได้เลย
รถเก๋งกับรถจักรยานยนต์เขาก็ทั้งบาดเจ็บทั้งเสียหายกันไป
แต่ไอ้รถกระบะนี่สิฮะหลบหนีไปหน้าตาเฉย
เราจะเห็นภาพที่เห็นเนี่ยคือกล้องหน้ารถของคนที่เขาขับมาตามเส้นทางปกติเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยเอามาโพสต์แบบนี้
รถคันนี้เขาจอดอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครนะ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุด้วยนะฮะเห็นชัดเจนเลย
แล้วก็กระเด็นไปชนนี่ฮะ ฟาดเข้าไป นะถลายเข้าไปชนกับรถเก๋ง ค่ะ โอ้
ซึ่งจอดอยู่อย่างแรงกระบะตามพุ่งชนแล้ว
ก็ออกไปเร่งเครื่องหลบหนีไปนะฮะผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของรถเก่งที่จอดอยู่ในอู่เนี่ย
เขาเอาคลิปนี้มาแล้วมาโพสต์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่เจ็ดธันวาคมประมาณเกือบสามทุ่ม
บนถนนเอกชัยโพแจ้อำเภอเมืองสมุทรสาครตอนนั้นแหมกำลังฉลองวันเกิดกันอย่างสนุกสนานครับ
ไม่สนุกแล้วล่ะ เออพอมีคนโทรมาคุณรถคุณโดนชนเ ธอก็ต้ กใจเอาไปจอดรอซ่อมอยู่โดนชนได้ยังไง โอ
นะฮะสุดท้ายไปเจอเนี่ยยังไม่ทันซ่อมเลยนะฮะรถจักรยานยนต์ฉลับไปชน
แต่ว่ามันเกิดจากอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือรถกระบะไปชนกับจักรยานยนต์
จักรยานยนต์ถลายไปชนกับรถเก่งของเธออีกทีหนึ่ง
ตอนนี้นะยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้
รถจักรยานยนต์เขาเสียหายคนขี่ก็เจ็บด้วย
รถเธอก็เสียต้องซ่อมกันต่อมากมายหลายอย่าง
แต่ยังตามตัวคนขับกระบะไม่ได้
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อใครมีบ่อแสของกระบะคันนั้น
สามารถไปบอกไปแจ้งได้ที่สพบางน้ำจืดที่สมุทรสาคร
หรือคนขับกระบะคุณเห็นแล้วสำนึกผิดแล้ว
มอบตัวและชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยแล้วกัน